ชนะเขาบอกว่ามันมีเรื่องลี้ลับนี่
เขาบอกว่าที่เชียงรายเจ้าของบ้านขึ้นป้ายเอาไว้น่าตกอกตกใจจริง
ขึ้นป้ายว่าอะไรระวังกุมารดุ
ปกติมีแต่ระวังสุนัขดุ

แปลกมากงั้นไปกันหน่อยคุณผู้ชมฮะที่นี่นะอยู่ที่เชียงรายฮะ
เป็นบ้านของคุณอานนท์ปินตาวงอายุสี่สิบสองปี
อยู่ในพื้นที่หมู่สิบตำบลโป่งผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
พานักข่าวของเราไปดูแล้วชี้นู่นชี้นี่ให้ดู
ชี้อะไรชี้กุมาร
ชี้กุมารเนี่ยเขาบอกว่าเลี้ยงเอาไว้หลายตนเลยนะ
นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เพียบเลยอะเหมือนเป็นเนอร์เซอรี่เลยอะ
อารมณ์ประมาณนั้นแล้วฝากเลี้ยงเด็กหรือยังไง

แต่ที่นี่เลี้ยงกุมารฮะแล้วมีชื่อด้วยนะน้องใบตองคุณชิสา
จำหมดไหมเนี่ย อะมีนี่โพเงินโพทองปิ่นแก้วปิ่นเพชรสุพรรณีนินดำ
นินดำคือองค์ใหญ่ที่อยู่ด้านหลัง

แล้วบอกเลยว่านินดำนี่แหละตัวปัญหา
ดุร้ายเป็นนินดำที่แบบว่ามีนิสัยที่ดุร้าย
น่าเกรงขาม ชอบเล่นปืนด้วย

ไม่รู้เหมือนกันว่ากุมารชอบเล่น

เนี่ยฮะเขาก็เลยต้องไปติดป้ายหน้าบ้านไว้ไงว่ากุมารเขาดุ
แต่เรื่องของเรื่องไอ้ที่เขียนเอาไว้เนี่ยจริงมันเหมือนเป็นกุศโลบาย
ป้องกันโจรไม่อยากให้โจรเข้าบ้านเผื่อโจรมันมีความเชื่อเรื่องผีสางนางไม้
เห็นป้ายแบบนี้มันจะไม่กล้าขึ้นไงนั่นคือสิ่งที่เจ้าของบ้านเขาบอก
แล้วนี่อันนี้เพิ่งได้มาใหม่อารมณ์เหมือนไอ้ไข่
เหมือนเป็นตะกรุด เออแต่เขาบอกว่าที่เห็นอยู่ในที่ถืออยู่ในมือ
ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะเชื่อว่าอีกไม่นานเดี๋ยวคงได้ชื่อแหละ
ยังไม่หมดเขาบอกว่าเลี้ยงกุมารเอาไว้เนี่ย
ก็ตามความเชื่อก็เลยได้โชคได้ลาบมาบ้างประปายประปาย
ยังไงอะไปดูหน่อยตรงไหนเขาบอกตรงนี้

บอกมาเลย
บอกได้เลยตามภาพเขาเปิดให้ดูเมื่องวดวันที่เท่าไห
หนึ่งตุลาใช่ไหม มันตรงกับเลขท้าย ค่ะ

มันเป็นกุศโลบายเพื่อป้องกันโจร